ประจำวันเสาร์ที่ แปด เมษายนที่สนามโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย
ราตรีเริงราชสมุทรสาครเจ้าบ้านครับ
ฉายาฉลามโต๊ะเล็กนะครับ ก็เพิ่งจะกลับมาสู่ฟอร์มเก่งได้นะครับชลบุรี
ในช่วง สองเกมก่อนหน้านี้ โอกาสของพวกเขาสองครั้งแรกนะครับ
จากกฤษฎาวงแก้วและพีรพัฒน์แก้ววิไลนะครับ ถูกปฏิเสธโดยสุรัตน์แซ่อุย
เจ้าบ้านมาบ้างได้แปรลูกนี้ไม่ได้ครับ
หักเข้าในให้กับทางณัฐวุฒิ ปัญจลานนะครับลูกจ่ายของพิรพัฒน์
แก้ววิไลหนึ่งศูนย์นาทีสิบสอง โอกาสหลายต่อหลายครั้งของเจ้าบ้านเริ่มมานะครับ
เฉพาะจังหวะนี้ โอ้ชาร์จข้ามคานครับ
เอกสิทธิ์แก้วคงเมืองหักเข้าในอีกครั้งหนึ่งแล้วผู้ชงยิง เลือกเสาสองเฉี่ยวเสาออกไปครับ
มาอีกครั้งหนึ่งแปยัดไปเสาสองจะให้ช้าจังหวะสุดท้ายไม่โดนครับ
เอกสิทธิ์แก้วคงเมือง รักพลสายได้งานต้องสั่งลูกทีมอย่างหนักเลยครับ
ส่วนวุฒิก็ต้องทำงานอย่างหนักนะครับในการสร้างสรรเกมให้เพื่อน
นอกจากการรอยิงประตูข้างหน้าไม่มีอีกแล้วครับ
เจ้าบ้านก็ใส่ความหลากหลายในการตอบโต้จากแท็กติกของ
โค้ชถึกสุรพงษ์พาอยู่วงเหมือนกันครับ
พยายามสู้กันหมัดต่อหมัดเลยนะครับ

แล้วการทำชิ่งบังไว้ให้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหสุวุฒิให้กับทางกฤษฎาวงแก้วนะครับ
เล่นกันสองคนครับฝากแล้วให้
ยิงเสียบสามเหลี่ยม สองศูนย์ ครับนาที ยี่สิบแปด
นำห่างก็ยังขึงเกมต่อครับอภิวัตรคอให้กับจิรวัตร

อ้าวโอ้โหไปศอกใส่ สิทธิชัยประสงค์ศิลป์นะกัปตันทีม
แล้วเอกสิทธิ์ต้องเข้ามาคุมอารมณ์ไม่อยู่ตอนนี้มั่วไปใหญ่อ้าว
เสื้อขาวไม่ใช่สมุทรสาครแฟนบอลครับลงมา
โอ้โหแหวกป้ายโฆษณาลงมาครับแล้วลงมาต่อยทางจิรวัฒน์สอนวิเชียรครับ
แฟนบอลลงมาต่อยนักเตะครับ โอ้โห เรื่องไม่ใช่นะครับแบบนี้
มาตรการในการรักษาความปลอดภัยครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีบทลงโทษอย่างไร
แต่ว่าเกมดำเนินต่อนะครับโดยจิรวัตรสอนวิเชียรนั้นโดนใบแดง
ต้องเล่นสองนาทีนะครับด้วยผู้เล่นสี่คนน้อยกว่าคนหนึ่ง
แล้วเกือบจะโดนเหมือนกันนะครับบังแล้วบังไม่มิดนะครับ
อลงกรจันทร์พรได้จิ้มครับกฤษดาวงแก้ว บางตรงนี้หลุดไปนิดนึงครับ
อีกครั้งหนึ่งอลงกรยิงต้องปัดทิ้งเหมือนกันครับ
เรวัตขำกล่ำยังรักษาสกอร์ไว้ได้นะครับ
ผู้เล่นที่น้อยกว่าแต่สุดท้ายโดนครับ
โดนจิ้มลูกนี้โดยเอกสิทธิ์แก้วคงเมืองครับ ไล่มาเป็นหนึ่ง
ประตูต่อสองนะครับ นาทีสามสิบสาม เหลือเวลาอีกเจ็ดนาที
แต่สุดท้ายโดนจุดโทษจุดที่สองครับชลบุรีนำห่าง สามหนึ่ง
จากการยิงของสุภวุฒิเถื่อนกลางนาที สามสิบห้า ให้หลัง สอง นาที
อุตส่าห์ไล่มาสุดท้ายโดนทิ้งห่างไปครับ แต่พวกเขาก็ได้จุดโทษจุดที่สองคืนเหมือนกันครับ
ไล่มาเป็นสองต่อสามในสามสิบเจ็ดจากการยิงของสิทธิชัยชมบ้านแพ้วครับ
แต่สุดท้ายนั้นก็จบลงด้วยสกอร์เพียงเท่านี้ครับสมุทรสาครเปิดบ้านแพ้ให้กับ
พี ที ที บลูเวฟชลบุรีไปสุดมัน สองประตูต่อสามครับ